แต่ในในในเพื่อนพี่น้องนะครับ
ผมเป็นคนตลกเล่นเฮฮาครับ

นายก็เลยจัดให้แปลกๆให้ผมครับใส่
แล้วก็ให้ผมทำสีผมตลอดครับ
ถึงภายนอกผมจะดูกวนกวนโอ๊ยสักหน่อยครับ
แต่ภายในผมใจดีครับ
แล้วก็ไม่มีพิสงฆ์อะไรหรอกครับ

ผมเห็นเขาสไตล์เขากวนดีครับ

ผมอยากต่อยมวยผมไปบอกพ่อ

แล้วพ่อเขาก็พามาฝากที่แฟร์แท็ก

ถ้าเขาไม่รับก็กลับไปทำงานก่อสร้างเหมือนเดิมแหละพ่อ

ก็ลุมพินีราชดำเนินแล้วก็แม็กมวยไทยครับ

แล้วทีนี้แพ้บ่อยบ้างแพ้บ้าง

ทีนี้มันก็ มีรายการแบบพวก

ล้มแล้วซ้ำได้ ผมชอบ
มันซาดิสดีด้วยครับมันซาดิสดีแล้วแบบ
ตอนแรกก็ไม่ชอบเท่าไหร่ครับเพราะผมเคยดูแบบ

ต่อยมวยไทยแพ้บ่อยครับมวยไทยแพ้บ่อยผมก็เลย

เพราะว่าผมยืนสู้ผมก็ยังพอได้อยู่นะ
เราก็ต้องมาฝึกท่านอนพวกยูยิสุ เลสลิงอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องต้องฝึกด้วยครับแต่ถ้าเป็นมวยไทย
เราก็จะยืนสู้อย่างเดียวเตะต่อยฟันศอกแทงเข่า
ถ้าล้มก็มาซ้ำไม่ได้ครับ
แล้วทีนี้ผมก็กลับมาเป็นเทรนเนอร์อีกมี

ผมจะไม่เข้ามาดูผมจะเข้าไปต่อย

ครั้งหน้าผมจะไม่เข้ามาดูผมจะเข้ามาต่อยครับ

เวทีที่ผมใฝ่ฝันต้องการมา

ผมชนะน็อกยกยกสองครับ
ชื่อจอห์นชิงไทเกอร์มวยไทยอะไรเนี่ยครับ ชิงเข้ามาต่อยหนึ่งสองบวกหมัดอ้าวโดนแล้วครับชิงโดนหมัดของยอดไก่แก้วไปแล้วโดนแล้วครับล่วงเลย ล่วงเลยกรรมการยุติเลยครับโอ้โหชิง เฮ้ครับเอา
ระวังลื่นยอดไก่แก้ว ไฟที่ประทับใจนะครับ

ตอนที่อยู่มวยเอ้ยไทเกอร์
แล้วก็ได้ได้มาต่อสู้กัน

แล้วทีนี้เขาไม่สู้มวยไทยผมก็เตะ

ก็น่าจะยืนสู้ครับ
นอนสู้ผมแค่ป้องกันเก่งครับ

แต่ว่าผมมั่นใจตัวเองสูงเกินไป
แล้วก็ประมาทคู่ต่อสู้เกินไป

เขาใช้เวลาแค่ยี่สิบวิน็อกผมครับ
แต่ผมคิดว่าผมสู้ได้นะตอนนั้น
แต่เขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ผมสู้
ก็เสียใจนิดนึงครับว่าทำไมถึงแพ้อะไรอย่างนี้ครับ

ถ้ามีโอกาสให้ผมแก้มือสักครั้งครับ

เพราะมีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย
กางเกงแดงพวกกางเกงนี้ก็เก่ง

เก่งๆทั้งนั้นเลยไม่คิดผม

แต่เขาก็เก่งกันทั้งนั้นนะครับ
แต่ถ้ามันถ้าผ่านไปได้ถ้าถึงจุดนั้นก็

ช่วงที่ผมต่อยแล้วผมก็แพ้บ่อยครับ
เขาก็ว่าแบบผมดูคอมเมนต์ใน ในโทรศัพท์แล้ว
เขาก็บอกว่า มึงต่อยได้แค่นี้แหละ

หลายอย่างครับด่าหลายอย่างครับ
จนแบบคิดมากครับ

สแตมเขาก็บอกว่าพี่ปล่อยวางเถอะ

ก็ทำให้ผมเออแบบไม่ต้อง

ทำให้เราคิดมากครับให้มันนอยกับชีวิต
เพราะว่าเขาไม่มีบทบาทอะไรในชีวิตเราเลยพวกเนี้ย
ผมก็ เออทำต่อไปแต่จะไม่กวนเยอะเกินไปครับ
แล้วก็จะไม่ได้ดูถูกคู่ต่อสู้เกินไป

ก็ขอบคุณนายแล้วก็เสียครับ
ที่ให้โอกาสผมได้ต่อยกลับมาต่อยมวย
ให้ผมได้สร้างชื่ออีกทีนึง